อีกหนึ่งเขื่อนที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้เกาะติดสถานการณ์น้ำอยู่
ก็คือที่เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
ตอนนี้มีการเตรียมแผนนะคะระบายน้ำเพิ่มเป็น สี่สิบ มา สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
หลังจากที่กรมชลประทานคาดการณ์ว่าจะมีน้ำป่านะคะจากจังหวัดเพชรบูรณ์ไหลเข้ามาเพิ่มในเขื่อนนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
สถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ในจังหวัดสระบุรีจะเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยงวันนี้ผมสดจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ
เพื่อมาติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์
เขื่อนป่าศักดิชนลสิตได้เร่งระบายน้ำออกจากตัวเขื่อน
เพื่อรอรับน้ำเหนือก้อนใหม่ที่จะเข้ามาต้นเดือนตุลาคมนี้ครับ
ทีมข่าวยังคงติดตามสถานการณ์น้ำในรุ่มแม่น้ำป่าศักดิ์อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยในวันนี้ได้ลงพื้นที่สำรวจแม่น้ำป่าสักบริเวณอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ซึ่งเป็นพื้นที่แรกที่จะมีน้ำไหลผ่านหากเขื่อนป่าศักดิชลสิทธิ์มีการระบายน้ำ
โดยสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้นะครับยังคงไม่น่าเป็นห่วง
เนื่องจากมีน้ำไหลผ่านเพียงสองร้อยยี่สิบเจ็ดลูกบาทเมตรต่อวินาที
และมีระดับน้ำสูง สิบเอ็ดจุดเก้าแปด เมตร ซึ่งยังอยู่ในระดับปกตินะครับ
จากการสอบถามผู้อำนวยการเขื่อนป่าศักดิชนลสิทธิ์ก็ระบุนะครับว่า
กรมชลประทานได้คาดการณ์ว่าจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
รวมกว่าหกร้อยล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะมีโอกาสที่ทำให้น้ำเต็มเขื่อนในวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ
หากยังคงมีการระบายน้ำอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ขออภัยครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน จึงจำเป็นต้องมีการปรับแผนการระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ซึ่งปริมาณน้ำนี้นะครับจะไหลไปรวมกับปริมาณน้ำที่มาจากคลองชัยนาทป่าสัก โดยกรมชลประทานจะมีการควบคุมปริมาณน้ำให้ไหลผ่านเขื่อนพระรามหก
ให้อยู่ในเกณฑ์หกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักนะครับตั้งแต่ท้ายเขื่อนพระรามหกลงไปจนถึงจุดบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึง หนึ่งจุด ห้า
ให้สามารถรองรับปริมาณฝนที่จะมาช่วงต้นช่วงต้นตุลา
ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพร่องน้ำรอรับน้ำฝนใหม่

ซึ่งช่วงนั้นก็อาจจะทำให้ฝนฝนเริ่มจะหมดแล้ว
หากมีการระบายน้ำในเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์เพิ่มเป็น

ก่อนถึงเขื่อนพระรามหกนะครับจะมีระดับน้ำสูงเกือบเจ็ดเมตรซึ่งระดับตลิ่งอยู่ที่เจ็ดเมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ
จึงฝากเตือนไปยังประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์ในบริเวณดังกล่าว
ควรสังเกตระดับน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ
หากพบว่าน้ำล้นตลิ่งให้รีบแจ้งผู้นำชุมชน
เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือได้ทันเวลานะครับ
ขณะที่ประชาชนในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเองนะครับ
ก็ระบุว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ณขณะนี้ยังคงไม่น่าเป็นห่วงนะครับ
เนื่องจากระดับน้ำยังไม่สูงเท่ากับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่
แต่เพื่อไม่ประมาทนะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นครับ
และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
สรอัตลวิหลังศรีอรุณข่าวแถวรัฐทีวีรายงานจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ